เราพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยกันดีกว่าครับ
กุญซื้อมาแล้วรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
โปรแกรมจะฮะรุโหดแค่ไหนสำหรับบอลโลกรอบคันเลือก สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ทีมชาติไทยนะครับจะประเดิมสนามด้วยการเล่นในบ้าน
พบกับทีมจากโถสองครับซึ่งจะมีการจับสลากแบ่งสายสิบเจ็ดกรกฎาคม
คือโถเนี่ยก็ถูกจับแบ่งหมดแล้วนะครับว่าใครเจอใครคือก็ตามเป็นตามโปรแกรมสากล
เหลืออย่างเดียวก็คือว่าจะต้องจับนะครับว่าทีมนะที่ถูกวางในโถต่างๆเนี่ยชื่อทีมอะไรแล้วก็เรียงสายเท่านั้นเองนะครับ
การจับสลากในรอบนี้ทีมไทยถูกจัดให้อยู่ในโถที่สามเช่นเดียวกับเมื่อการจับสลากครั้งที่แล้วนะครับ
ใน สี่ ปีก่อนซึ่งเราก็สามารถหลุดเข้าไปในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายได้ครับ
โดยรอบคันเลือกในรอบนี้จะยังเป็นอีกครั้งที่ทีมแชมป์ของแต่ละสาย แปด ทีมนะครับจะได้สิทธิ์ในการผ่านเข้ารอบแบบอัตโนมัติ
บวกกับรองแชมป์ของสายที่มีผลงานดีที่สุด สี่ ทีมจากทั้งหมด แปด กลุ่ม ก็จะผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ
แล้วก็ได้สิทธิ์เข้ารอบเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม ในรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติเหมือนกัน
ที่โคต้าจากทวีปเอเชียครับสำหรับบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย
ที่กาต้าเนี่ยก็อยู่ที่ สี่ ทีมครึ่งนะครับยังไม่นับรวมทีมเจ้าภาพครับ
โปรแกรมทั้งหมดของทีมชาติไทยมีดังนี้นะครับ
นัดแรกห้ากันยายนนะครับเจอทีมโถสองเล่นในบ้านก่อนนะครับ
จากนั้นจะออกไปเยือนนัดที่สองนะครับวันที่สิบกันยายนเจอกับทีมจากโถที่ห้า
แล้วก็นัดที่สามนะครับ สิบห้า ตุลาคมครับเจอทีมโถหนึ่งนะครับ
เป็นเกมเย่าในบ้านก่อนแล้วก็นัดสี่ออกไปเยือนนะครับ
เจอทีมโถสี่นัดที่ห้า สิบเก้านะครับพฤศจิกายนเจอทีมโถสองนะครับ
ออกไปเยือนสองเกมติดตรงนี้แล้วก็นัดที่หกนะครับยี่สิบหกมีนาคม
ปีหน้าเจอทีมโถห้านะครับ เล่นในบ้านก่อนแล้วก็ออกไปเยือนนัดที่เจ็ด สี่
มิถุนายนนะครับเจอทีมโถหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นัดที่แปด
ก็คือวันที่เก้ามิถุนายนนะครับเจอกับทีมโถสี่เป็นเกมเย่านี่คือโปรแกรมทั้งหมด
คือโถเนี่ยอย่าเพิ่งไปซีเรียสมันนะครับเดี๋ยวรอผลการจับสลากมา
เดี๋ยวเราก็ใส่ชื่อทีมลงไปเท่านั้นก็จบแล้วนะครับ
ดูโปรแกรมดีกว่าว่าเราเล่นในบ้านนัดไหนก็ไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ
ส่วนพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ยืนยันว่าจะให้อิสระกับอากิระนิชิโดกุญซือชาวญี่ปุ่นในการตัดสินใจอย่างเต็มที่เลย
เพื่อพาบอลไทยเดินไปข้างหน้าให้ได้ซึ่งนับตั้งแต่เข้ามาบริหารงาน
สมาคมนั้นมีหน้าที่ในการดูแลเพียงแค่เรื่องของความสะดวกสบาย
พร้อมย้ำว่าไม่มีระบบลูกรักแน่นอนครับ
ตั้งแต่ผมเป็นนายกสมาคมเนี่ย ผมไม่เคยแทรกแซง ไม่เคยไปบอกโค้ชคนไหนบอกว่า ต้องเลือก นักฟุตบอลคนนั้นคนนี้ ต้องฝึกซ้อมแบบนั้นแบบนี้ ต้องจัดฟุตบอลคนนั้นคนนี้ลงไปเล่นไม่เคยนะครับ
ยิ่งโค้ชชาวต่างชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก โค้ชคนไทยก็ไม่เคยนะครับ
เพราะว่าตัวผมเอง รู้ดีว่า ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของสมาคมมีแค่ไหน
เรื่องในสนามก็เป็นเรื่องของโค้ชกับนักเตะเท่านั้น ซึ่งซึ่ง ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ
แล้วไม่ใช่เฉพาะตัวผมเท่านั้นที่ไม่เข้าไปแทรกแซงนะครับ
คนของสมาคมทุกคนก็เข้าไปแทรกแซงไม่ได้